เขาผ่อนคลายกันมาผ่อนปลนกันมา
ถ้าเราปฏิบัติตามมาตรการได้เป็นอย่างดี
จำนวนผู้ติดเชื้อไม่เพิ่มขึ้น
นี่แหละฮะก็จะนำไปสู่เรื่องของการผ่อนปลนผ่อนคลายในวันหยุดด้วย
ถูกต้องนี่คุณสืบสกุลดิฉันดูปฏิทิน
อันนี้เพิ่งต้นเดือนมิถุนาถูกไหม
ดิฉันดูข้ามยาวไปถึงกรกฎา

ช่วงวันหยุดยาวช่วงอาสาหะช่วงเข้าพรรษา ครับ
เราจะได้หยุดชดเชยสงกรานที่เราไม่ได้หยุดมาช่วงนั้นด้วยไหม
ใช่นะครับเพราะเมื่อวานในที่ประชุมของสบค.
ก็มีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงเล็กน้อย
ต้องบอกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุข
เขาก็หยิบประเด็นเรื่องของการชดเชยวันสงกรานขึ้นมา
แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ก็บอกว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้สี่มิถุนายน
จะเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมใหญ่ของสบคด้วยนะฮะ
เรื่องของวันหยุดชดเชยต่างเนี่ยนะครับ
ได้เปิดเผยนะครับว่าจะนำเสนอ
ให้มีการชดเชยวันหยุดสงกรานในเดือนกรกฎาคม
ต่อที่ประชุมสบคซึ่งจะมีการประชุมกันนะครับ
ในวันศุกร์นี้นะฮะสี่มิถุนายนนะครับ
ก็วางแนวไว้แบบนี้ ต้องดูปฏิทินของวันหยุดต่างๆก่อนนะฮะ
ปฏิทินในวันหยุดซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับวันหยุดทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือ
วันอาสานหบูชานะครับแล้วก็วันเข้าพรรษานะครับ
เขาก็เลยบอกว่าวันอาสานหบูชาในเดือนกรกฎาคมก็คือวันอาทิตย์ที่ห้ากรกฎาคม
แล้วหลังจากอาสานหบูชาจริงแล้วก็จะมีการหยุดชดเชยอาสานหบูชา
คือในวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมซึ่งวันจันทร์ที่หกกรกฎาคม
ก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยนะครับและวันอังคารที่เจ็ดกรกฎาคม
ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยวันเข้าพรรษาถ้าคุณผู้ชมได้เปิดปฏิทิน
ไล่ตามที่ผมได้อ่านไปนะก็คือ
ถือว่าเป็นช่วงอาสานหบูชาและวันเข้าพรรษาและวันหยุดชดเชย
ทีนี้ครับก็อาจจะมีการหยุดชดเชยสงกรานต่อเลยไหม
วันพุธที่แปดวันพระสบดีที่เก้ากรกฎาคม
ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการหยุดติดต่อกันหกวัน
ระหว่างวันที่ สี่ ถึง เก้า กรกฎาคม

แล้วพอวันอาทิตย์วันอาสานวันชดเชยรวมถึงวันเข้าพรรษา
แล้วก็มาหยุดชดเชยของวันสงกรานอีก

แต่อย่างนี้บางคนขอลาอีกวันนึงได้ไหม
วันศุกร์ที่สิบแล้วก็ยาวเสาร์อาทิตย์ต่อไปก็ได้สิคะ
มันก็จะกลายเป็นเก้าวัน
แต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
การจะเสนอเรื่องนี้ให้กับสบค.
ต้องให้ที่ประชุมของสบคเขาพิจารณานะครับ
โดยเฉพาะมาตรการทางด้านสาธารณสุข
ว่าถึงเวลาใกล้นั้นน่ะ
จำนวนของผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเป็นอย่างไร

ผ่อนคลายออกมาแล้วผลมันออกมาเป็นอย่างไร
เตรียมพร้อมในการผ่อนคลายระยะสี่
มันจะไปคาบเกี่ยวกับช่วงของเดือนกรกฎาคม
ดังนั้นมันต้องพิจารณาให้รอบครอบนะครับ
เดี๋ยวเรารอกันว่าวันศุกร์นี้ที่ประชุมสอบคอจะว่ายังไง
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่
ที่บอกว่าเผยแพร่ออกมาแล้วเปิดเผยออกมาแล้ว
ถึงวันหยุดชดเชยวันสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย

แต่ว่าช่วงนี้ก็ย้ำเตือนว่าเราก็ต้องทำตัวดีๆกันนะครับ
ทางด้านของโฆษกสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินบอกว่า
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั้นถูกกำหนดจากสถานการณ์ในปัจจุบันนี้แหละครับ
ซึ่งหากเราสามารถผ่านเหตุการณ์เรื่องของการประบาดไปได้อย่างดี
เหมือนที่เคยผ่านมาวันหยุดชดเชยเดือนกรกฎาคม

เพราะฉะนั้นจึงขอความร่วมมือให้ทุกคน
ดูแลสุขภาพสุขลักษณะตัวเองก่อน
เช่นการสวมหน้ากากอนามัยการทำความสะอาด
เพราะนอกจากโรคโควิดสิบเก้าที่เป็นความเสี่ยงแล้ว
โรคอื่นก็เสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน
โฆษกสบคยังระบุด้วยนะครับว่าในขณะนี้
เห็นได้ชัดคือเรื่องของความแออัด
ของคนที่เข้าไปใช้บริการในห้างและก็ร้านค้าต่าง
โดยเฉพาะวันแรกที่มีการผ่อนปลนในระยะที่สาม
ประชาชนดูเหมือนจะระมัดระวังตัวน้อยลง
ก็เลยขอให้ประชาชนระมัดระวังตัวและขอให้หลีกเลี่ยง
อย่าเพิ่งไปสถานที่แออัดนะครับ

สำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา

เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ตอนนี้เปิดเฟสสามแล้วใช่ไหม
แล้วเปิดเฟสสี่คืออาจจะมีเฟส๕
เฟสห้าในที่นี้หมายถึงพวกผับบาร์
เพราะว่าก็กังวลว่าถ้าเกิดว่าสถานบันเทิงผับบาน
มาเปิดพร้อมกับโรงเรียนหรือว่ามาเปิดช่วงก่อนนี้
แล้วมันเกิดตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มมาอีก
มันจะทำให้โรงเรียนเปิดไม่ได้วันที่หนึ่งกรกฎา
วันนี้เลยเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ชะลอไปก่อนสำหรับผับบาร์นะฮะรอโรงเรียนเปิดก่อน
แต่นี่แหละฮะช่วงโรงเรียนเปิด
ก็จะเป็นช่วงวันหยุดชดเชยสงกรานหรือเปล่า
มันก็จะประจวบเหมาะกันไปอีกนะฮะ
รวมถึงการผ่อนคลายระยะสามระยะสี่เนี่ยนะฮะ

ค่ะเดี๋ยวมีอะไรนะคะข่าวเที่ยงได้อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน